มาดูข่าวเศร้านะคะของศิษยานุสิตของหลวงปู่ศุกร์บ้างนะคะ
ก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เครื่องสุพัทโทเทพเจ้าแดนอีสานใต้

หรือพระครูพิสุทธิ์พรมวิหาร
ซึ่งศิษยานุสิตที่มีทั้งพระสงฆ์คารวาส
ก็อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจค่ะ
เดินทางมาร่วมกันถวายความอาลัยแด่

ประกอบพิธีที่วัดป่าพรมนิมิตรนะคะ

และก็เป็นสิทธิเอกของหลวงปู่เครื่องสุพัทโท

เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสะกำแพงใหญ่
ที่ประชาชนทั่วประเทศเขาให้การเคารพบูชา
ก่อนที่หลวงปู่เครื่องละสังขาร

มีหลวงปู่เครื่องเป็นผู้ดำริเริ่มสร้าง
หลังจากหลวงปู่เครื่องละสังขาร
หลวงปู่ศุกร์ท่านนี้ค่ะท่านก็สารต่อปณิธาน
สร้างวัดสุเทพนิมิตรจนแล้วเสร็จสมบูรณ์
ก่อนจะออกมาสร้างวัดป่าพรมนิมิตร
จึงเรียกได้ว่าท่านเป็นพระผู้สร้างที่แท้จริงนะคะ
เพียงแค่ไม่กี่ปีท่านก็ทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดที่สมบูรณ์ได้
หลวงปู่ศุกร์ท่านมีโรคประจำตัวค่ะ

ต้องเข้ารับการรักษาอยู่นานปี

เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
ด้วยสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ห้าสิบเจ็ด พรรษา
โดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบแปด มิถุนายน
ในช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ ครับ